ขายดีไหมคะเตรียมพร้อมไว้เลยเดี๋ยวเราเตรียมส่งออกนะคะ
เป็นเจ้าของสวนทุเรียนช่วงนี้ขายดีต้องมาดูแลด้วยตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะคะดูเหมือนว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลาย
มาตรการการผ่อนปลนก็ดีขึ้นนะคะเศรษฐกิจก็คาดว่าน่าจะดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วเรื่องอากาศจะดีขึ้นหรือเปล่าวันนี้บอกว่าร้อนขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมจะดีใจไหมคะหลายคนอาจจะยังคงต้องการฝนอยู่
แต่ว่าวันนี้ภาพรวมแล้วหลายพื้นที่ร้อนนะคะยังมีฝนปกคลุมบ้างเล็กน้อย
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็ที่มาสาเหตุของมัน
ดูตัวแอลยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะทำให้บริเวณดังกล่าวก็คือแถบอีสานภาคกลางเนี่ย
อากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิทะลุสี่สิบองศาหลายพื้นที่ฝนมาแป๊บๆมันก็ไปแล้วนะคะ
แต่ว่าบริเวณที่จะเกิดฝนนั่นก็คือบริเวณภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือตอนบน
ฝนจะเริ่มมาช่วงประมาณบ่ายสองปัจจัยก็คือว่ามีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้เนี่ยพัดขึ้นมานะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนบ้างเล็กน้อยไม่ได้หนักเป็นพายุฤดูร้อน
ปัจจัยเพราะว่าจะมีเรื่องของหย่อมความร้อนบริเวณอ่าวเบงกอ
ตรงนี้ค่ะจุดบริเวณขอบจอเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันทำให้บริเวณนี้ดูดความชื้นจากประเทศไทยไปมาก
มันกำลังก่อตัวค่ะแล้วมันก็ขวางลมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูฝนเนี่ยทำให้บริเวณของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีความชื้นหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนด้วยขณะเดียวกันคุณผู้ชมเห็นบริเวณ
กลุ่มสีแดงส้มนี่นะคะแถวฟิลิปปินส์อันนี้คือพายุไต้ฝุ่นหว่องฟงค่ะ
ก็สบายใจได้ว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องรับมือวันนี้ก็คือเรื่องของความร้อน
คุณผู้ชมคะดูพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะโอ้โหภาคกลางค่ะแถบตอนกลางของประเทศ
รวมถึงภาคอีสานตอนบนช่วงสักบ่ายสองบ่ายสามนี้ร้อนจัดร้อนจีกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะเตรียมรับมือกันให้ดีวันนี้มีทั้งร้อนแล้วก็มีทั้งฝนนะคะ
แถบแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายจะมีโอกาสเกิดฝนนะคะช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามสี่ห้าโมงเย็นค่ะ
ส่วนภาคอีสานเองวันนี้โดยทั่วไปนั้นจะร้อนขณะเดียวกันอาจจะมีฝนตกได้นะคะ
บางพื้นที่แถบแถบอีสานตอนบนค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
มีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกันเน้นหนักหน่อยที่ภาคตะวันออกหลายหลายพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะแถบที่ติดกับทะเลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันวันนี้ก็ฝนตกเช่นกัน
หนักที่ฝั่งอันดามันนะคะจะมีโอกาสเกิดฝนหนักมากหน่อย
แล้วก็ตกแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตลงไปถึงสตูนนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงอากาศร้อนนะคะ
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้นะคะ
ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ประมาณช่วงเย็นเย็นหกโมงเย็น
ก็เตรียมรับมือกันแล้วกันเผื่อใครจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีพืชผลการเกษตรก็
เตรียมพร้อมให้ดีค่ะเพราะหลังจากนี้นะคะ